มาดูเรื่องนี้บ้าง
ในปั๊มน้ำมันมักจะมีร้านกาแฟ
คนเข้าปั๊มน้ำมันส่วนมากแวะร้านกาแฟ

หญิงสาวคนนี้ขับรถเข้าไปด้วยนะคะ

มีกระเป๋าอยู่ใบหนึ่ง กลมๆเงยๆเอ๊ะและตรงที่นั่งรอมันเป็นเคาน์เตอร์ที่มีพวกขนมนมเนย

ดิฉันก็เคยซื้อเอาตรงๆหยิบไปเลยใส่กระเป๋าแล้วยังไงต่อลองดูพฤติกรรมเธอค่ะ
คุณผู้ชมดูหญิงสาวคนนี้ที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินไว้ให้ดีเธอใส่หมวกแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย
เห็นกระเป๋าสีชมพูที่เธอง้างเอาไว้เปิดเปิดแง้ม
วงไว้แล้วหยิบส่องดูค่ะ

สิ่งที่เธอเอาไปคือขนมป๊อปคอนนะคะ
เอาจริงใครก็น่าจะเคยลองซื้อเคยลองชิม

แต่คุณอย่าลืมนะเธอขับรถมาเธอมาซื้อกาแฟ
จะบอกว่าเอ๊ะเธอไม่มีเงินเลยก็ไม่น่าใช่
เพราะกาแฟแก้วหนึ่งคุณคิงเราน่าจะรู้นะ
คุณในปั๊มเนี่ยโดยเฉพาะร้านดังเนี่ยหกสิบอัพ

แล้วนี่คือรถป้ายทะเบียนรถ

แล้วเธอเดินไปรับกาแฟแล้วเธอก็เดินออกไปแล้วขับรถออกไปเลยค่ะ
กล้องวงจรปิดนะคะจับภาพไว้ได้ค่ะ
เหตุการณ์เกิด สิบสอง ตุลาคมนะคะ ประมาณบ่ายโมงครึ่ง
ร้านกาแฟที่บอกก็คือเป็นปั๊มสาขานะคะ
อำเภอชะอำขาเข้ากรุงเทพเพชรบุรี
ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าอายุน่าจะสักประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
ผิวขาวนะคะสูงประมาณสักหนึ่งร้อยห้าสิบหกสิบเซนติเมตร

เสื้อยืดสีน้ำเงินกางเกงขาสั้น
แว่นตาแบบใสและมีหมวกแบบว่าเป็นเหมือนหมวกแก๊ปนะคะ
อย่างที่เล่าให้ฟังไปสั่งกาแฟหนึ่งแก้วนั่งรอ
ตีเนียนหยิบขนมใส่กระเป๋าค่ะ
เขาบอกว่าป๊อปคอนกระป๋องนั้นเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท
หลังจากเธอเอาป๊อปคอนใส่กระเป๋าเธอก็ลุกไปรับกาแฟ
แล้วเธอก็เดินออกไปโดยไม่ได้จ่ายค่าขนมที่เธอหยิบใส่กระเป๋าไป
แล้วก็ขึ้นรถยนต์ค่ะบอกป้ายทะเบียนอีกทีแล้วกัน

เก้า กไก่ลลิงหนึ่งเจ็ดสองสาม ป้ายทะเบียนกรุงเทพ
ขับออกไปตามถนนเพชรเกษมขาเข้ากรุงเทพหนีไปเลย
พนักงานบัญชีนะคะของปั๊มน้ำมันเปิดเผยแบบนี้ว่า
เย็นวันนั้นน่ะถามว่ายังไม่รู้กันหรอกนะ
ว่ามีขนมโดนขโมยเพราะจริงขนมในเชลล์มันก็เยอะ
มารู้ตอนที่มาเช็คสต๊อกเอ้าขนมหายไปกระปุกนึงนะ
เปิดกล้องดูก็เห็นพฤติกรรมของหญิงสาวคนนี้นั่นเอง

ค่ะ ทางร้านนะคะได้ทำการเช็คสต็อกสินค้า
ปรากฏว่าไม่ตรงกับความเป็นจริง
เราก็เลยให้น้องเช็คภายในกันอีกครั้งอย่างละเอียด
ก็ยังไม่ตรงอยู่เราเลยทำการเช็คกล้องวงจรปิด
ก็ปรากฏอย่างที่เห็นในภาพนะคะ
อยากจะฝากไปถึงทางผู้กระทำค่ะว่า
ว่าอย่าทำแบบนี้เลยค่ะสงสารน้องนะคะแล้วก็
มันไม่น่ารักด้วยค่ะ เออเธอก็ยังฝากด้วยนะ
พนักงานบอกว่าทำแบบนี้ไม่ดีไม่ใช่แค่มันไม่น่ารัก
แต่คือมันเดือดร้อนพนักงานโชคดีเธอเล่าแบบนี้ว่า
นี้เขาอยู่กันแบบพี่น้องพนักงานก็เลยไม่โดนตัดเงินนะคะ
อะล่าสุดค่ะเจ้าของปั๊มค่ะคุณเฉลิมเกียรตินะคะอายุห้าสิบ
ปีบอกเอาหลักฐานกล้องวงจรปิดไปลงบันทึกประจำวันไว้แล้วที่สภชะอำ
เดี๋ยวจะตามตัวเนี่ยมือขโมยป๊อปคอร์นมาดำเนินคดีค่ะ ผมพาไป